กันหน่อยอุกอาจมากครับหน้าร้านขายกระท่อมครับ
มีคนเข้ามานั่งกินน้ำท่อมกันอยู่ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไม่รู้ว่าหึงหวงหรือยังไง
เอาอิดตัวหนอนไปทุบหัวผู้ชายอีกคนหนึ่งจนเย็บไปสามเข็มเลยนะครับ
คนก่อเหตุเห็นว่าเป็นขุนแผน ไม่ใช่ตัวละครในวรรณคดีนะ
ฉายาคือขุนแผนและนี่คือหลักฐานฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเกือบตีสี่ แปด สิงหาครับ
ผู้ชายเชื้อสีขาวเดินไปตรงจุดนั้นนะฮะลูกศรสีแดงชี้อยู่นะครับ

เก็บได้แถวนั้นเอาไปฟาดหัวผู้ชายอีกคนนึง
ผู้หญิงตกใจกรีดร้องตรงจุดนั้น
และผู้ชายคนที่ใส่เสื้อสีขาวอะครับกางเกงยีนขายาวแถบขาวๆเดินไปกอดคอกับเพื่อนแล้วก็หนีไป
ครับ จากภาพเหตุการณ์ในวงจรปิดภาพหลักฐานสำคัญตรงจุดนี้นะครับ
ผู้คนก็แตกตื่นตกใจเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
จู่ๆเอาอิฐไปทุบหัวเขาได้ยังไง คุณไกด์ธนกรนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่ร้านขายกระท่อมร้านนี้ก็จะมีโซนจัดที่นั่ง
จัดเก้าอี้ให้กับลูกค้านั่งกินน้ำท่อมนะฮะนั่งกินน้ำกระท่อมกัน
เหมือนแบ่งพื้นที่ไว้เป็นโซน นี่หน้าร้าน
ร้านปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับทีมข่าวแต่ว่าอนุญาตให้เอาคลิปวงจรปิดไปใช้ได้นะครับ
ก็เป็นหลักฐานสำคัญที่เราเห็นไปก่อนหน้านี้
เหตุการณ์ในวงจรปิดก็จะเกิดขึ้นหน้าร้านแต่ว่าร้านเขาขอยืนยันว่าร้านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะ
เพียงแต่แค่ว่าไอ้เหตุการณ์อุกอาจมันมาเกิดขึ้นหน้าร้านเขาจังหวะนั้นพอดี
แล้วดูก้อนอิดสิครับเนี่ย ก้อนใหญ่นะโอ้โหใหญ่มาก
นั่นสิ ไม่เจ็บก็ตายได้เลยนะครับ
หลังจากที่ได้พูดคุยเบื้องต้นกับทางร้าน
หลังจากนั้นคุณไกด์ธนกรก็ไปเสาะหาข้อมูล
ได้ข้อมูลมาว่าคนก่อเหตุเห็นว่าชื่อขุนแผนครับ

ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าลายศักดิ์หรือเปล่า

ลูกค้าที่ร้านโพสต์บอกว่าสิ่งที่ขุนแผนทำเนี่ยเข้าข่ายพยายามฆ่า
แต่ในโพสต์ไปใช้คำว่าลายเรื้อน
อาจจะสังเกตจากลายศักดิ์ในเนื้อในตัวของเขา

โชคดีขุนแผนสู่แดนฮ่องกง
คดีพยายามฆ่าเลยนะไอ้ลายเรื้อนประโยคปิดท้ายนี่แหละฮะ
แล้วมันทำให้คนก่อเหตุคือนายขุนแผนคนนั้นเนี่ยขึ้นเลย
แค่พยายามฆ่ามึงจะตื่นเต้นทำไมมึงคนต่อไป
สวัสดีตอนนี้พี่อยู่ไหนจำหน้าผมได้ใช่ไหม
อ้าว ไปเกี่ยวอะไรกับร้านเขาแล้วเนี่ย หือ ค่ะ

แชทข้อความมีพยายามกดโทรมาด้วยเห็นไหมฮะที่มีรูปโทรศัพท์สีแดงค่ะใช่
แล้วมีข้อความส่งมาตอนประมาณเที่ยงกว่าๆอีกบอกว่า
กูจะจำหน้าตามึงตอนนี้กับตอนที่มึงเจอกูจะจะ ว่าจะเป็นยังไง
นี่ฮะแล้วก็ยังมีข้อความอีกเป็นพืชยาวเลย
มึงพร้อมตอนไหนเอาแบบไปหาถึงที่เลยไหม
มึงอย่าใช้แต่ skill โชว์สภาพอย่างมึงจะกล้าเอาอนาคตมาแลกกับกูไหม
นั่นว่าไป แบบนั้นฮะจากแชท ข้อความของเขานะ อื้อฮือ
เอาเป็นว่าเรื่องเงียบเมื่อไหร่กูจะไปรับมานั่งรถเล่นกับกู
แต่มีดกับปืนของมึงเอามาด้วยนะกูไม่กลัวหรอกสภาพแบบมึง
กูจะเอาให้มึงจำจนวันนี้เลยกูอยากเจอคนแบบมึงข้างในจังเลย

และคุณดูประโยคท้ายไฮไลท์สีเขียวครับ คุณดูนะ ค่ะ
กูจะบอกมึงให้นะว่ากูจะติดคดีอะไรกูไม่กลัวหรอก
ถ้ากลัวกูไม่ทำจำไว้นะที่บอกลายเรื้อน
แถบไฮไลท์สีเขียวขึ้นข้อความตรงนั้นกูนี่แหละจะตัดหูมึง
แล้วมี อีโมจิยิ้มหวาน อุ้ย

ทีมข่าวไปที่โรงพักศรีคิ้วในพื้นที่โคราชครับ
หลังตำรวจเรียกตัวนายภูวดลอายุสามสิบสามปี
ซึ่งเป็นคนบาดเจ็บมาสอบปากคำครับ

นายภูวดลอายุ สามสิบสาม ปี แล้วก็มีแผลเย็บด้วยหลายเข็มนะฮะ
ภูวดลให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ตัวเองไปดื่มน้ำท่อมที่ร้านกับแฟน
แล้วก็เพื่อนของแฟนรวมแล้วสี่คน
ในกลุ่มสี่คนเนี่ยผู้ชายหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงสาม
ผู้ชายคนเดียวในกลุ่มก็คือนายภูวดล
ที่เหลืออีกสามคนก็เป็นแฟนแล้วก็เพื่อนของแฟน
พอไปถึงเห็นโต๊ะของกลุ่มคนก่อเหตุ

แล้วก็คิดว่าโต๊ะของตัวเองไปนินทาไปมองหน้าหรือเปล่า
หลังจากนั้นคนก่อเหตุจู่เดินมาที่โต๊ะแล้วบอกว่า
เฮ้ยไปเคลียร์กันนอกร้าน
โดยให้เพื่อนของผู้ก่อเหตุไปรออยู่หน้าร้าน
แล้วจังหวะที่นายภูวดลกับแฟนและเพื่อนๆจะไปเดินขึ้นมอเตอร์ไซค์

หลังจากนั้น ปรากฏว่า
จังหวะที่ตัวของคนเจ็บเนี่ยนั่งหันหลังเนี่ยนะ
คนก่อเหตุเอาอิดตัวหนอนจู่เอามาทุบหัวเลย
เขาบอกดาวขึ้นเลยมันเบลอไปหมดฮะ
ตอบโต้ไม่ได้ไม่มีแรงมันเบลออยู่มึนเลยครับ

คุณเห็นแผลที่หัวเขาไหมดูแผลอีกสักครั้ง
วันนี้เย็บแผลมาแปะสำลีมาครับ
ไปสามเข็มนี่ฮะตรงจุดนี้บริเวณส่วนหลังกกหูขึ้นไปตรงจุดนั้นนะฮะ
ด้านหลังหัวเนี่ย หลังเกิดเหตุคิดว่าปมเหตุน่าจะมาจาก ความหึงหวงหรือเปล่า
ไม่รู้นะคนที่ก่อเหตุคือขุนแผนจะหึงห่วงผู้หญิงเหรอหรือยังไง
แต่เขาก็มั่นใจว่าแฟนที่เขาคบอยู่นานหนึ่งปีเนี่ยไม่ได้คบซ้อนนะ ค่ะ
จริงอยู่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเคยรู้จักกับขุนแผน
แต่ก็มาคบกับผมมานานเป็นปีแล้วแล้วไม่ได้คบซ้อน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมฝั่งนู้นต้องทำกับผมแบบนี้

ไม่ว่าพวกผมไปนินทาตัวเขาหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ

ไม่ได้ไม่เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงที่เขาหึงหวง

อาจจะดำเนินคดีถึงขั้นไหนให้เขาติดคุกหรือให้เขารับผิดชอบ
เอาขั้นติดคุกถึงที่สุดนั่นแหละครับ

ผู้บาดเจ็บบอกว่าขอเอาผิดถึงที่สุดนะครับ
ก็คาดว่าอาจจะมาจากความหึงหวงด้วยหรือเปล่า
บวกกับทางนู้นอาจจะคิดว่าเราไปมองหน้าแล้วไปนินทาเขาไหม
แต่ก็ยืนยันว่าแฟนผมไม่ได้ครบซ้อน

ขุนแผนยังแชทและโทรศัพท์มาขู่แฟนเขาด้วยครับ
ทักมาหาแล้วบอกว่าจะเอาแบบไหนจะได้ทำทีเดียว
แล้วจะลากแฟนตัวเองไปด้วยจะได้เจอกันแบบมันเลย
แล้วก็ทักมาขอดูรูปเพื่อเช็คอาการของคนเจ็บด้วย
นี่คือแชทข้อความที่ขุนแผนส่งไปพูดคุย
และก็มีการสอบถามเห็นไหมฮะ
ไอ้นั่นมันจะทนไหวไหม แต่ไม่มีปืนมีแต่ของเล่น อืม
จะเอาแบบไหนล่ะจะได้ทำทีเดียว
เดี๋ยวจะลากมึงออกมากับกูด้วย
แล้วมีส่งข้อความเสียงมาด้วยตอนท้ายนะครับ แล้วนอกแชทมาขอดูรูป ตอนที่มึงตอนที่กูลงเอายามาส่งเขานี่มึงมึงหนี มึงบล็อกกูทิ้งเนี่ยมึงดูนิสัยมึง มึงจำคำพูดกูไว้นะต่อไปนี่

ที่มีการส่งมาพูดจาข่มขู่
ก็เลยถ่ายคลิปอัดเสียงเอาไว้ด้วย
แชทที่มีการส่งข้อความอะไรต่างมา
แล้วก็มีการอัดเสียงอัดคลิปเอาไว้เพื่อใช้เป็นหลักฐาน
ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ครับถึงคุณตำรวจหมดแล้วครับ
รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.ศรีคิ้วบอกว่าหลังสอบปากคำพยานและคนเจ็บ
สันนิษฐานว่าเรื่องราวทั้งหมดน่าจะเกิดจากความหึงหวง

แล้วก่อเหตุซึ่งหน้าคือคนก่อเหตุ
คว้าเอาอิดตัวหนอนไปทุบหัวนายภูวดลจนเขาหัวแตก

หลักฐานวงจรปิดตรงนี้ก็เห็นพฤติการชัด
หยิบมาทำเป็นเดินไปแล้วก็อ้อมหลังมาฟาด
แล้วก็มีแชท แล้วก็มีคลิปที่บันทึกเสียงเอาไว้ได้ด้วย

ตำรวจบอกว่าจะเรียกตัวผู้ก่อเหตุคือขุนแผน
มาทราบข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายและจะเร่งตามตัว
หลังทราบว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นอยู่ในพื้นที่
นี่นะฮะคุณแผนไปพบกับตำรวจนะ
หรือถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลบ่อแสก็แจ้งทางตำรวจได้นะครับ